สวัสดีครับสวัสดีค่ะกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิป
ในรอบชิงชนะเลิศสองเกมเกมแรกในเมืองทองบุกไปเยือนที่เวียดนาม
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะติดตามความพร้อมกันก่อน
แล้วก็เดี๋ยวผลการแข่งขันพรุ่งนี้เราก็จะมีในช่วงข่าวค่ำ
ติดตามกันได้ ค่ะซึ่งมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันไปแล้วนะคะ
โดยทีมเมืองทองยูเนเต็ดตัวแทนสโมสรจากไทยก็มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้ค่ะ
ซึ่งการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด รอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะคะ
ก็เป็นการเจอกันของชนะขั้นหวาทีมจากเวียดนามพบกับเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ
คนที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวก็มีสองคนนะคะก็คือทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์
ก็ขึ้นร่วมแถลงข่าวนะคะโดยโค้ชแบนก็บอกค่ะว่า ตอนนี้ทีมยังไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพราะว่าเพิ่งจะเรียกนักเตะกลับมารวมทีมกันยังไม่ถึงสัปดาห์เลยแต่ก็มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะในเกมนัดแรกได้ค่ะ
พยายามทำอะไรทำให้ดีที่สุดแล้วก็ เรื่องการเตรียมทีมเราอาจจะเรียกผู้เล่นกลับมา
เรื่องของสมรรถภาพร่างกายมันอาจจะจะจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ก็มั่นใจในในลูกทีมเรา
ในในเรื่องของ แกนหลักที่เราเล่นกันมาอะไรเงี้ยมันก็น่าจะยังมีทีมเวิร์คที่ดีอยู่
ส่วนกวินธรรมศาจานันท์นะคะก็บอกค่ะว่ายอมรับว่าสัญญาคันหว่านะคะ
แม้ว่าจะเป็นทีมอันดับที่หกของวีลีกแต่ก็ไม่ธรรมดาประมาทไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะแชมป์ของกัมพูชา
แล้วก็แชมป์ลีกของลาวมา
แล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ
ก็ถือว่าอย่างไรก็ตามเมืองทองจะทำให้เต็มที่
ในฐานะตัวแทนของทีมจากประเทศไทยค่ะ
การบุกเข้าไปชนะทีมในในในต่างประเทศเนี่ยก็
ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นทีมที่อันตรายอีกทีมหนึ่งครับผม
แล้วก็คือการที่จะเจอเขาในพรุ่งนี้ก็ต้องระวังให้เต็มที่ครับ
ส่วนกุญซื้อของทางซาน่านะครับ
ของเจ้าถิ่นก็บอกว่าทีมต้องการที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เลย

รวมถึงสามารถคว้าแชมป์ได้ใน สอง ปีหลังสุดจากผลงานของบุรีรัมยูไนเต็ด
ส่วนครั้งนี้เมืองทองก็เป็นทีมที่ดีไม่แพ้กัน
พวกเขาก็มีความมุ่งมั่นในเกมนี้มากแล้วก็หวังว่า
จะเป็นฝ่ายชนะก่อนในเกมแรกที่เวียดนาม
เพื่อที่จะกรุงความได้เปรียบก่อนไปเยือนที่ประเทศไทยครับ
คราวนี้เรามาทำรู้จักกับสโมสรซาน่าขันหว่ากันดีกว่านะครับ
ที่จะต้องเจอกับทางเมืองทองยูเนเต็ดเนี่ยนะครับ
จุดเริ่มต้นของสโมสรแห่งนี้ก็ย้อนไปนะครับปี

ก็ถือว่านานเพราะว่าทีมในเวียดนามในลีกของเขาก็แข็งแรงกว่าบ้านเรา
เกิดก่อนแล้วก็บูมก่อนลีกบ้านเรานะครับ
สมัยนั้นใช้ชื่อทีมว่าผู้กว้านนะครับประมาณนี้แล้วกัน
ฟุตบอลฟุตบอลทีมเราคงจะออกเสียงสำเนียงเวียดนามไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนามครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อย
แต่ว่าในปีเดียวกันมีการแบ่งจังหวัดออกเป็นสองจังหวัด
ก็คือจังหวัดขั้นหว่าแล้วก็ผู้เย่นนะครับ
ทีมแห่งนี้ก็เลยปักหลักอยู่ที่จังหวัดขั้นหว่าแล้วก็ใช้ชื่อว่าขั้นหว่าฟุตบอลทีม
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะต่อมาในปี สองพัน ค่ะที่เวียดนามก็จัดตั้งวีลีก
ซึ่งก็ยังเป็นหลีกกึ่งอาชีพปีแรกนะคะและทีมขั้นหว่าฟุตบอลทีมก็ชนะได้แค่หนึ่งนัด
เสมอสี่นัดแล้วก็แพ้ไปสิบสามนัดเก็บได้เจ็ดคะแนนจากสิบแปดนัดยิงสิบห้าประตูเสียสิบหกประตู
ก็เลยตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งในซีซั่นสองพัน
แล้วก็ใช้เวลา สาม ปีนะคะในดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็คว้าแชมป์ได้
ก็เลยได้เลื่อนขั้นขึ้นสู่การเล่นวีลีกในปี สองพันห้า ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นฟุตบอลกึ่งอาชีพ
แล้วก็ลงเล่นไป เจ็ด ฤดูกาล และหลังจากจบปี สองพันสิบสอง มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
แล้วก็เลยทำให้เหมือนทีมแตกนักเตะแล้วก็ผู้ฝึกสอนก็ย้ายทีมกันไปหมด
ทำให้ทีมฟุตบอลทีมนี้ก็เลยต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในหลีกระดับล่างสุด
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนนั่นคือปี สองพันสิบสาม บริษัทขั้นหว่า สวอโลเนสนะครับก็ยื่นมือให้การสนับสนุน
แล้วก็เปลี่ยนชื่อทีมเป็นซาน่าคอนวา
แล้วก็คว้านะครับฟุตบอลเซคคันลีกพร้อมกับนะครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่วีลีกสอง
ตามด้วยการคว้ารองแชมป์วีลีกสองในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นสู่วีลีก
ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเวียดนามซึ่งผลงานในลีกสูงสุดของซาน่าคันหวานะครับ
จบอันดับห้าของฤดูการสองพันสิบห้าอันดับแปดฤดูกาลสองพันสิบหกแล้วก็อันดับหกฤดูกาลสองพันสิบเจ็ดที่เพิ่งจะจบไป
โอ้โหนี่ก็เป็นถึงระดับทีมที่เป็นทีมชั้นนำเหมือนกันนะครับใช่ค่ะ
มาดูเส้นทางของทีมชนะขั้นหวานในการแข่งขันแม่โขงคลับแชมเป็นชิป สองพันสิบเจ็ด นี้
ไป สี่ ประตูต่อ สี่ แล้วก็บุกไปชนะนัดที่ สอง ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ก็เลยเข้ารอบรองชนะเลิศสกอร์รวม เก้า ประตูต่อ ห้า
ส่วนในรอบรองชนะเลิศเจอกับลาวโตโยต้านัดแรกบุกไปชนะก่อนสองประตูต่อศูนย์นะคะ
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงรายการนี้เป็นครั้งแรก
เตะที่น่าจับตาเป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสค่ะ
ชื่อว่า ยุบซูตูเร่ยิงไปสิบหกยิงไปหกประตูจากสามนัดที่ผ่านมาถือว่ายิงเยอะนะ
ก็ติดตามกันได้แล้วกันนะครับสำหรับความพร้อมของการแข่งขันนะครับ
ในช่วงหลังจากนี้แล้วก็ผลการแข่งขันในเกมแรกวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็เน้นย้ำเลยว่าวันที่หกมกราคมปีหน้านะครับอีกไม่นานแล้ว
ที่สนามสุพัชลาศัยในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็เชียร์ก่อนพรุ่งนี้
แล้วกลับมาสู้กันใหม่ที่บ้านเรานะครับ
จะให้ดีก็เก็บความได้เปรียบตั้งแต่นัดแรกไว้ก่อนเนาะ

แต่ว่าถ้าเกิดดูลุ้นสนุกกันมันทางหน้าจอไทยรัฐเนี่ย
ก็ขอให้เล่นกันเต็มที่ทั้งสองเกมแล้วกันครับ